เพื่อพัฒนาไปสู่อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ครับเพื่อความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมครับในเรื่องนี้ทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ก็มีการจับมือร่วมกันกับอีกสี่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับมีการลงนามบันทึกความตกลงความเข้าใจกัน ในการร่วมมือการพัฒนาและยกระดับอุตสาหกรรมนะฮะโดยเฉพาะผู้ประกอบการยานยนต์ไปสู่
ก็บอกนะครับว่าการทำวิจัยและก็นวัตกรรมนั้นต้องทำเพื่อต่อยอดได้จริงครับ
ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้ก็จะเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อน
อุตสาหกรรมยานยนต์นั้นเดินหน้าไปสู่การผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์ที่สะอาดประหยัดและก็ปลอดภัย
อดคล้องกับเทรนด์ของโลกที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมากขึ้นแล้วก็เป้าหมายลดมลพิษนะครับ
ให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบ ด้วยนะครับ
ทางด้านของนายพงพันธ์แก้วตาทิพย์ครับรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็บอกนะครับว่าตอนนี้
โลกเนี่ยกำลังมุ่งไปเป็นสังคมคาร์บอนต่ำอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกเองก็แนวโน้มจะเปลี่ยนไปสู่ยานยนต์สมัยใหม่ซึ่งไทยเองเป็นฐานการผลิตแล้วก็ส่งออกยานยนต์อันดับสิบของโลกและอันดับหนึ่งของอาเซียน
ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจึงส่วนเป็นส่วนสำคัญครับในการช่วยทำให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถก้าวข้ามผ่านการเปลี่ยนแปลงอันนี้ไปได้ แล้วก็เป็นการเสริมความแข็งแกร่งในการแข่งขันให้กับไทยในตลาดโลกด้วย แล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการที่จะได้เปรียบในการเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของโลกได้อีกด้วยนะครับ